ชวนคุณผู้ชมมาซูมค่ะซูมเข้ามาไม่ต้องซูมหน้าแจ๊กกะลีนนะคะซูมหน้าพี่พศอานนท์ค่ะ
พี่พศก็แบบแล้วก็มีคนบูลลี่พี่พศด้วยนะคะบอกว่า
อิตาพฤษเนี่ยนะอุตส่าห์ไปนอนที่หมอเกาหลีผ่าหน้ามาหมดเงินเป็นล้านล้าน

ก็หล่อขึ้นหนุ่มขึ้นเยอะ
งานนี้พี่พศนะคะเชิดใส่ทุกคำเมาจ้าล่าสุดนะคะ
เคลียร์คิวบินด่วนไปเกาหลีอีกรอบ
ตัดปีกจมูกเสริมโงเห้งคืออย่างนี้

แล้วคือหมอก็ยังลังเลอยู่ว่าตอนนั้นแกไปดึงหน้าดึงคาง
จะแบบว่าผ่าตัดปีกจมูกหรือเปล่า

คือจริงแกอยากผ่าตัดปีกจมูกด้วย

แล้วพี่โพธก็ตอบกลับแซ่บด้วยนะคะว่า

เพราะว่าควักเงินจ่ายเองจ้ะไม่ได้ยืมเงินใคร
ส่วนคำคอรหาบอกว่าคลั่งศัยกรรมพี่พศบอกว่า
ใกล้วาเลนไทยแล้วฉันคลั่งรักมากกว่าแก
ปิดท้ายคุณผู้ชมให้ดูช็อตนี้ค่ะ

นี่โชว์ซิกแพคโชว์พุงเลย

หน้าไม่โหดเป็นเสือป่าให้ขุนพันล่าอีกต่อไป
อันนี้พี่พศพูดเองไปฟังจ้านี่ฮะ
เมื่อก่อนหน้าอาจจะโหดนิดนึงตอนนี้
โอ้โห หน้าใหม่ปังตา
พศมันเปลี่ยนไปแล้วพวกหนูไปอยู่ไหนมา

ใช่ขุนพันธ์เรียกพี่ตอนนั้นน่ะ
ศัยกรรมไม่ค่อยข้างข้างแต่รัก

เรามีเงินเราก็ทำไปถูกต้องไหม

ศัยกรรมเนี่ยจะบอกให้เลยว่ามันอยู่ที่ที่แบบดวงของคน
เจอหมอดีก็ดีไปเจอหมอไม่ดีก็พังไป
พอดีเราก็ต้องเลือกที่หมอที่ว่าตรงกับเรา
ใช่นะคะมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลแหละ
ขอให้พี่พศกลับมาปังนะคะเดี๋ยวรอเดี๋ยวบินตามไปเลยค่ะ
พวกเมาส์เขาเนี่ยไม่มีตังค์ทำอะสิ
เราไม่ได้มาแต่เราก็ไม่มีตังค์

มันแบบว่าเข้าที่เข้าทางประสบความสำเร็จนะคะ